มันเป็นเรื่องเหมือนปัญหาในครอบครัวระหว่างแม่ลูก

แล้วหูแต่ละเรื่องมันกลับตลปัดกลับไปกลับมาหมดเลย
เรื่องเริ่มต้นที่มีสาวชุมพรวัยยี่สิบสองคนนึง
โทรแจ้งมูลนิธิปวีนาบอกว่าช่วยด้วย
หนูถูกแม่แท้ขังไว้ในบ้าน
เพราะจะบังคับให้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง
หนูไม่อยากแต่งหนูเครียดมาก

ตำรวจกับมูลนิธิลงพื้นที่ไป

เพราะกินยาเกินขนาดฆ่าตัวตายไปแล้ว
แต่โชคดีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำบลนะคะ
มีคนไปแจ้งและพาส่งโรงพยาบาลทัน
หมอล้างท้องทันเธอรอด

โอ้โหนี่แม่กักขังลูกบังคับแต่งงาน
ทำให้ลูกเครียดถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายหนีเลยเหรอ
ผู้หญิงคนนี้เธออายุยี่สิบสองปีนะคะ

เพื่อนชื่อสมมุติว่าเพื่อนชื่อพราวแล้วกันนะ

บอกแกช่วยฉันทีไม่ไหวแล้ว

แม่ล็อกฉันขังฉันไว้ในบ้าน

แล้วแม่จะให้ฉันแต่งงานกับผู้ชายที่ฉันไม่ได้รัก
ทำคุณสัยทำของใส่ฉันไม่ไหวแล้ว

เธอเรียนอยู่ที่สุราชแต่กลับมาอยู่บ้านแม่ที่ชุมพร

เพื่อนตีรถขับมาจากสุราชจะมารับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม

แล้วก็เห็นภาพเธอวิ่งหนีออกมาจากบ้าน
แต่สุดท้ายแม่วิ่งตามมาตะครุบตัวได้

นี่ค่ะนั่นแสงไฟกระพริบจากมือถือ
นั่นคือนั่นคือ ผู้หญิงที่โทรไปขอให้เพื่อนขับ
ขับมาแล้วเธอกำลังจะกระโดดขึ้นท้ายรถเนี่ย

ปรากฏนี่ยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
แม่วิ่งตามออกมาแล้วกระโดดขึ้นท้ายกระบะไปด้วยกัน
คว้าตัวแล้วลากกลับลงมา

เห็นไหม ก็คือสุดท้ายเพื่อนที่ขับมารับก็ไม่สำเร็จ
ก็ต้องขับกลับไปส่วนแม่ล็อกคอลูกสาวกลับเข้าบ้านใหม่ค่ะ
ต้องคุยสองฝั่งนะนี่คือฝั่งจากเพื่อน
ที่บอกว่าเพื่อนโทรมาบอกให้ขับรถจากสุราชมารับหน่อย
ฟังแม่หน่อยดีไหมคะ ฟังแม่ก่อน แม่ว่าไง
แม่บอกแม่ช้ำใจมากนะทุกอย่างเหมือนแม่ผิดไปหมดเลย
ชี้แจงทีละข้อละกัน หนึ่งนี่แม่คุยกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ
หนึ่งแม่ไม่ได้กักขังลูกสาวแต่แม่ห้ามไม่ให้ออกจากบ้านจริง
เพราะแม่หวังดีไม่อยากให้ไปคบกับเพื่อนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมาย
สองเรื่องแต่งงาน แม่ไม่ได้บังคับนะก็ลูกตกลงรับปากจะแต่งงานเอง อืม
กำหนดการ สี่ พฤศจิกายนนี้ ผู้ใหญ่สองฝ่ายรับทราบ
แต่งงานด้วยความสมัครใจก็ยังไปดูชุดแต่งงานด้วยกันเพื่อถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่เลย
คือแม่เป็นห่วงลูกมากเพราะลูกแม่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย
เคยมีปัญหาโรคซึมเศร้า พักหนึ่งอยู่ไม่คุยกับแม่ห้าวัน
อยู่ก็เก็บเสื้อผ้าของว่าที่ลูกเขยไล่ออกจากบ้านบอกไม่เอาแล้วไม่แต่งแล้ว
แม่พยายามพูดคุยไกล่เกลี่ยผิดใจกันหนักขึ้นอีก
ที่แม่ห้ามออกนอกบ้านเพราะแม่ก็อาย
ไม่รู้จะคุยกับผู้ใหญ่อีกฝั่งยังไงในเมื่อตกลงกันแล้วอาทิตย์หน้าจะแต่งอยู่แล้ว
แม่เองก็เสียใจนะที่ลูกโทษว่าทุกอย่างเหมือนแม่ผิดไปหมดเลย
และยิ่งมารู้ว่าอ้าว ลูกสาวจะแต่งงานกับผู้ชายคนนึงอยู่แล้ว
แอบคบผู้ชายอีกคนนึงและตั้งแต่คบกับคนนี้เนี่ยนะ
พฤติกรรมเปลี่ยนไปก้าวร้าวไปหมดเลย
แม่เลยรู้สึกว่าลูกแม่ไม่เคยเป็นแบบนี้หรือว่าลูกแม่โดนของหรือเปล่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเอาจริงเลยนะหัวอกคนเป็นแม่
ก็เจ็บช้ำน้ำใจกับลูกสาวคนนี้มาตลอดนะ
เรียนมต้นไปต่อมปลายก็ไม่จบต้องออกกลางคัน
แม่ก็ให้อภัยขอไปเรียนต่อสายอาชีวะแม่ก็สนับสนุน
เรียนยังไงไม่รู้แหละท้องกลับมา มีลูก
แม่ก็เป็นคนเลี้ยงหลานตอนนี้ขวบเศษแล้วนะ
ลองฟังเสียงแม่ดูนะคะ
ที่ว่านั่นก็บอกว่าไม่ได้นะนี่ถ้าเพราะว่าหลวนน่าจะอยู่ในอะไรตะแกรงเอง
พี่ยอนบอกว่าถ้าไม่รักษามันก็จะเป็นไปเรื่อยๆนี่ น้องอยู่แบบนี้ อยู่คนเดียวถึงน้องทำไปเรื่อยๆน้องแต่งงานเอาเว้ย ก็คือคุยกันดีๆเขาก็ว่าได้ แล้วผู้ชายก็ถามว่าน้อง อันนั้นพี่พาแม่ไป
นี่เรื่องฝั่งแม่ไปดูเรื่องฝั่งลูกกันบ้าง
ผู้ถูกกระทำที่บอกว่าถูกแม่กักขังหน่วงเหนียว
คือน้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลวันนี้พอดีนะคะ
น้องเล่าแบบนี้เลยว่าหนูไม่ได้อยากแต่ง
กดดันให้หนูแต่งงานกับผู้ชายคนนี้

รู้จักช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาเพราะว่าคุณตาเสียชีวิต
ก็เลยวานให้เขาไปส่งที่บ้านแม่ที่จังหวัดชุมพรให้หน่อย
ไม่ได้เป็นคนที่คบหาเป็นแฟนอะไรกันมาเลย
แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้กับแม่ก็ทำความรู้จักกัน
โดยการแอดเฟซบุ๊กเป็นเพื่อนกัน
ซึ่งตอนนั้นสิงหาคมเธอคบกับอีกคนนึงแล้ว
ผู้ชายคนที่แม่บอกว่าทำคุณสัยใส่เธอนี่แหละ
แม่ก็มากล่อมเธอมาเป่าหูเธอว่าเนี่ยโดนผู้ชายทำของใส่นะ
เธอก็ไม่เชื่อแต่แม่ก็ยังบอกไปต้องไปแก้ของ
ปลายเดือนกันยายนบอกให้ไปแก้ของ

แล้วก็ที่สำนักทำพิธีในจังหวัดชุมพรอีกสองครั้ง
ยอมทำตามแม่หมดเลยนะเพราะคิดว่าแม่หวังดี
แล้วแม่เนี่ยก็พยายามพูดกรอกหูเธอตลอดเลยว่า
เนี่ยถ้าแต่งงานกับผู้ชายคนที่แม่แอดเฟซบุ๊กอะ
ที่แม่บอกไว้เนี่ยนะอนาคตหนูจะดีเลยนะ
หมอดูก็บอกเธอด้วยว่าผู้ชายคนที่จะแต่งงานด้วยคนนั้นนั่นแหละ
คือพ่อของลูกตั้งแต่ชาติที่แล้ว

แต่ ตอนนี้เครียดแล้ว
ต้นเดือนตุลาคมเครียดหนักขึ้นเรื่อย
แต่เธอแก้ปัญหาด้วยการรับปากแม่ไปก่อน
ซึ่งช่วงนั้นปิดเทอมอย่างที่บอกเรียนอยู่สุราช
เทอมก็เลยกลับมาอยู่บ้านแม่ที่ชุมพร
กลางเดือนตุลาเธอย้ายหอพักมาอยู่นอกเมืองสุราช
เพราะผู้ใหญ่แนะนำให้ทดลองอยู่กันกับผู้ชายที่จะแต่งงานด้วยก่อน

เธอเองก็ตกปากรับคำเพราะไม่อยากทะเลาะกับแม่

ไม่รักมันอยู่ไม่ได้มันไม่อยากแต่งงานด้วย
เสร็จปุ๊บแม่ก็มารับจากสุราชกลับไปอยู่ชุมพร

ต้องจัดงานสี่พฤศจิกายนนะ

ไม่ได้อยากแต่งงานแล้วมันใกล้จะฝึกงานอยู่แล้ว

ว่าอยู่แม่ไปเดินไล่ล็อกประตูบ้านด้านนอกทุกประตู
แล้วบอกเธอว่าถ้าออกไปจะตีให้ตาย

ขับรถมารับหน่อยไม่ไหวแล้วอยากหนีออกจากบ้าน

แต่สุดท้ายการหนีไม่สำเร็จ

แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความเพราะบอกว่าเป็นเรื่องแม่ลูก

เธอเลยตัดสินใจโทรแจ้งมูลนิธิปวีนา

แต่ไม่อยากให้แม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์มากเกินไป

บอกว่าให้ไปมีอะไรกับคนที่เธอจะแต่งงานด้วย

เธอทำด้วยนะ เธอทำด้วยนะ โอ้โห

คำตอบที่ได้คืออะไรพิธีมันไม่สำเร็จน่ะ

ว่าแม่ไว้ใจสองคือแม่ไปดูหมอมา
ว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าหนูคบ

ร่ำรวยแบบมีตังค์อะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็ไปดูเขาบอกว่าเนี่ยนายสองอะเมื่ออดีตชาติอะเขาคือพ่อของลูกหนู อยากแบบให้เชื่อแบบ จน แบบพอดีอะค่ะ ค่ะแม่ก็เลยเชื่อตามหมอ
ไม่อยากแบบเชื่อจนทำร้ายลูกอะค่ะเพราะ ยังไงคะเหมือนแบบว่า คือ อยากใช้ชีวิตบนบน
โลกความเป็นจริงมากกว่าค่ะไม่อยาก
เชื่อศัยศาสตร์เยอะเกินไปอะค่ะบางครั้งมันมันถึงขั้นทำ
ชีวิต คนคนหนึ่งได้เลย ก็คือหนูกะว่าจะให้เรื่องเงียบไปสักพักค่ะก็จะกลับไปกราบขอโทษแม่ก็คือไม่ได้ตัดอะไรกับแม่ค่ะ ยังรักแม่เหมือนเดิม อะ
เรื่องราวสองฝากสองฝั่งเป็นแบบนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตำรวจกับเจ้าหน้าที่แล้วแหละ
ส่วนเพื่อนที่ขับรถไปช่วยเขาก็บอกว่าก็สงสารเพื่อนเพื่อนโทรมาขอความช่วยเหลือเธอก็อยากช่วย
เพราะทุกครั้งที่คุยโทรศัพท์กับเพื่อนเพื่อนร้องไห้ตลอดเวลาเลยจริงๆก็คนรักเพื่อนอะเนาะ ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะไอ้เรื่องคดีส่วนไอ้เรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรใดเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดการเนาะแต่ตอนนี้มีประเด็นเรื่องของลูก ลูกของเธออะที่ว่าอายุขวบเศษอะที่เป็น ครับ
ลูกกับแฟนเก่าอะค่ะ ตอนเนี้ยฝั่งแม่บอกว่าอยากเลี้ยงหลานเองเพราะแม่เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเนาะ ใช่อยากจะเลี้ยงเอง ครับ ก็คือคุณยายของเด็กอยากจะเลี้ยงเอง
แต่ถ้าพูดตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของพ่อแม่เด็กว่าจะให้เด็กอยู่กับใคร
ลูกสาวตอนนี้ไม่ค่อยกล้าอยู่กับแม่แล้ว

เดี๋ยวจะเอาลูกของตัวเอง

ก็ต้องยินยอมอะค่ะหลังจากที่

หายจาก หายจากอาการที่

คือไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงแบบนี้อีก
เพราะว่าทุกคนรู้แล้วแต่เป็นคนในครอบครัวเดียวกันหมดเลยนะ